ทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเมื่อคืนก็ลงพื้นที่นะครับ

ที่ออกมาพูดนะครับมันก็ต้องยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่อง

กระบวนการทางวิศวกรรม
นะครับ แล้วก็จริงแล้วไม่มีใครที่หรอกที่จะมาทำเสี่ยงเพื่อ เราไปสั่งให้ทำเสี่ยงมันเป็นไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออธิบายสภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ อะ สไลด์อะครับก็ย้อนเกิดอะย้อนกลับไปหน่อย ภาพที่สองก็คือจริงแล้วก็เป็นเป็นกิจการร่วม
ชาลาวันกับนภาประมูลมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาปี หกสี่ นะก็มัน
มีงานสองส่วนมีงานของการไฟฟ้านครหลวงกับงานของกรุงเทพมหานคร ของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ประมูลวงเงินจากสัญญาก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่จุดห้าห้า ล้าน
ราคากลางเข้าใจว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับ ก็ต่ำกว่าราคากลางประมาณ สี่แสน
ก็เป็นบริษัทแล้วก็เป็นทางยกระดับ
ทางยาวประมาณสามกิโลครึ่งนะฮะก็ยกสี่ช่องจราจร
แล้วก็มีปรับปรุง สะพานขอสลที่ข้ามคลอง
แล้วก็มีงานของการไฟฟ้าอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับ
ประมาณห้าโมงสี่สิบนะครับบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทโครงสร้างสะพานที่เป็น
พังลงมานะครับแล้วก็มีความเสียหายหนึ่งช่วงสะพาน
กับอีกนิดนึงที่ติ่งออกไปประมาณสอง section
ก็เป็นหนึ่งช่วงสะพานแล้วก็อีกสอง section

เพียแปดสิบสาม กับเพียแปดสิบสี่ นะครับ
แล้วก็ ชิ้นส่วนสะพานก็ตกมาตรงกลาง
แล้วก็ไปช่องซ้ายจราจรหน้าปั๊มปรท.
มีคนงานได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนนะ
แล้วก็มีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคน
จะเป็นวิศวกรที่ทำเรื่องดึงลวด

ส่วนบุคคลทั่วไปเนี่ยก็เข้าใจว่าไม่มีใครได้รับเสียชีวิตนะ

ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าฝั่งตรงข้ามถ้าเราเห็นจะมี
รถที่โดนทับอยู่คันหนึ่งแต่ว่าคนขับเข้าใจว่าเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็เลยวิ่งหนีออกมาได้กับคนที่นั่งมาด้วยแล้วก็พอวิ่งออกมาปุ๊บไอ้รถก็โดนทับตรงฝากระโปรงนะครับ

ก็ก่อนเมื่อคืนเนี่ยพอถึงประมาณเที่ยงคืน

แล้วก็มีตัวคอนกรีตแล้วก็มีตัวเสา

แต่เมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนเราก็ให้หน่วย
บรรเทาสาภัยเข้าไปปูพรมอีกทีหนึ่ง

มั่นใจก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมีคนติดอยู่ข้างล่างเนี่ย

ก็ใช้วิธียกเครนเอาเครนสองร้อยตันสามตัว
มายกตัวชิ้นส่วนทรัสด้านบนก่อน
ชิ้นส่วนก็หนักประมาณเจ็ดตันสี่ชิ้น
เมื่อเช้าก็เริ่มยกตอนประมาณเจ็ดโมงเช้านะ

เรื่อยๆคิดว่าวันนี้น่าจะเสร็จมั้งนะไม่ตัวทัสตัวทัสวันนี้เสร็จไหม ถ้าถ้ามีสองส่วนครับคือส่วนบนที่ สี่ชิ้นเนี่ยเนี่ยวันนี้ได้แต่ว่าตัวตัวเมน ครับคือ

แล้วก็มีการ เสียหล่นมาอีกทีหนึ่งก็ต้องมีการค้ำยันให้ดีก่อนมันก็ต้องทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
โอเคนั่นก็คือสถานการณ์นะ อะเดี๋ยว
รายละเอียดเดี๋ยวให้ทางท่านรองวิศนุช่วยอธิบาย
ตัวเทคนิคเพิ่มเติมหน่อยว่าเป็นยังไง
แล้วมันเกิดเหตุเพราะอะไรอย่างนี้ครับ

ในลักษณะที่การทำการก่อสร้างนะครับ
แล้วก็ไอ้ตัว P คือตัวเสานะ

เอารูป อะรูปนี้เลยก็ได้ผมว่ารูปนี้จะจะชัดเจนกว่า
เหตุการณ์ที่ที่เกิดเนี่ยคือตัว เพียที่เสาที่หักเนี่ยคือตัวเพียแปดสิบสี่ นะครับ
เสาเสาล้มสองต้นคือเพียแปดสิบสี่กับเพียแปดสิบสาม
คือตัวตัวที่เป็นกล่องกล่องเดี๋ยวชี้ตรงกล่องหน่อย
นี่เป็นตัวรับน้ำหนักเพื่อเรียงเข้าต่อกันแล้วก็ร้อยสลิง
คือมีการดึงลวดสลิงเรียบร้อยนะแล้วมาตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการทำเพียร์แปดสิบสี่กับแปดสิบสาม
ก็มีการ กำลังอยู่ระหว่างที่ระหว่างที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ระหว่างการทำงานอยู่นะครับ
ตรงนี้ก็เกิดเหตุเนี่ยอันนี้เราก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์สาเหตุเบื้องลึกอีกที
นะครับ ก็เดี๋ยวร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญทางวิศวกรรมศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย
เพื่อไปสำรวจสาเหตุที่เกิดขึ้นจริง
เรารู้แหละว่าเกิดระหว่างการก่อสร้างนี่แหละ

ต้องขอเวลาไปตรวจสอบอีกทีครับ

ข้างบนนี่คือไอ้โครงสีฟ้าใช่ไหมคือมาเรา
แล้วก็จะมีตัวนี้แหละที่หล่นลงมาแล้ว
เสาร์ก็แต่ว่าแปดสามกับแปดสี่ที่พัง
ส่วนแปดห้ายังยืนอยู่นะครับ โอเค อะต่อ โอเค ก็ได้ตอน อันนี้พวกเราคงเห็นแล้วรูป

นี่คือตัวเสาที่เห็นว่าเสามันหักลงมา
สองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจริงแล้วมันคือเสาต้นเดียว

เป็นตัวไอเพียแล้วก็ขยับมาด้านซ้ายครับ โอเค อันนี้คือ launcher ครับสีฟ้าตรงนี้ ครับ โอเค คิดว่าจะเสร็จภายใน
ความเห็นก่อนนะครับ โอเคครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผู้ว่า ราชการ กรุงเทพมหานครโอเคส่วน เรื่องประเด็น
ผู้ว่าชัชชาติได้แถลงที่กรุงเทพมนาคมสอง
ก็ได้พูดถึงเรื่องของโครงการยกระดับอ่อนนุษย์ลาดกระบังฮะ
ซึ่งจริงระยะทางของโครงการทั้งหมดคือสามกิโลเมตรครึ่ง
แต่จุดที่มันพังถล่มลงมาเป็นช่วงสะพานสองเซคชั่น
เสาแปดสิบสี่กับเสาแปดสิบสามและที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ที่กำลังถูกสลิงดึงนั่นแหละปรากฏว่ามันไม่เสถียร
อันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ต้องยอมรับเพราะว่าโครงการทางยกระดับอ่อนนุษย์ลาดกระบังเนี่ยฮะ
เป็นของสำนักการโยธากรุงเทพมหานครผู้ว่านี่เครียดเลยนะ
น้ำเสียงสีหน้าท่าทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ลงพื้นที่ดูเครียดแล้วก็ดูกังวลใช่ฮะ
ใช่นะครับก็ผู้ว่ารายงานออกมานะฮะว่าในส่วนของคนงานนะครับอันนี้ต้องแยกว่าในส่วนของคนงานกับส่วนของประชาชนทั่วไป
คนงานเนี่ยเสียชีวิตสองราย แล้วก็บาดเจ็บเจ็ดราย แล้วก็มีประชาชนทั่วไปเนี่ยบาดเจ็บแต่ไม่เสียชีวิต
ขณะที่ดึงสลิงระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะมีการรื้อถอนโครงสร้างที่มันถล่มลงมา
ให้เสร็จภายในกี่วันคือตอนนี้ต้องต้องวางแผนต้องให้ผู้รับเหมาเขาวางแผนก่อนนะฮะ
ยังไม่ยังไม่ระบุวันชัดเจนนะครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องใช้เครนขนาดใหญ่สองร้อยตันยกชิ้นส่วนหลักมา
แล้วก็เอาเครนขนาดเล็กห้าสิบตันค่อยตัดชิ้นส่วนตัดชิ้นส่วนออกมา
เพราะว่าโครงสร้างที่มันถล่มน้ำหนักเจ็ดตันมีอยู่ด้วยกันสี่ชิ้น

ว่าไม่มีใครที่ติดอยู่ภายใต้ซาก
ได้ดำเนินการลื้อถอนด้วยความระมัดระวังในวันนี้
แล้วที่เรากำลังสงสัยกันตั้งแต่รถคันนั้นที่คุณบุ๊คพูดเลยตั้งแต่ต้น
สรุปแล้วคือเจ้าของรถคันนี้เห็นท่าไม่ดี

ฉะนั้นไม่ได้มีใครติดอยู่ภายในรถคันนั้นนะคะ
เพราะตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ประเมินแผน
ประเมินแผนเขาบอกว่ามีสองจุดที่
ยังต้องดูว่ามีใครติดอยู่หรือว่ามีคนตายหรือเปล่า
ก็คือรถคันที่ถูกทับบี้แบนเลยนะ
รถคันขาวที่ข้างหน้ารถตรงกระโปรงหน้าโดนทับ

ส่วนอีกจุดหนึ่งมันมีต่อหม้อสะพานหรือว่าไอ้เสาสะพาน

จุดนั้นอีกจุดหนึ่งเพราะว่ามีชาวบ้าน

ก่อนหน้านั้นเห็นว่ามีคนอยู่ตรงต่อหม้อนั้น

เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอดนะครับ